ตอนนี้ต่างประเทศต่างชาติก็นิยมกัน
เทียนหอมรูปดอกกุหลาบและดอกลีลาวดีสีสันสดใส
บรรจงประกอบทีละกรีบอย่างสวยงามแถมมีกลิ่นหอมสดชื่น
และรางวัลโอท็อปดีเด่นจากกรมการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ผู้ผลิตเทียนหอมส่งออกทั้งในและต่างประเทศมากว่า สิบหก ปีค่ะ
คุณภาพค่ะ คุณภาพเนี่ยมาอันดับหนึ่ง
เพราะว่าที่พี่ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญมาก
คือเรื่องของคุณภาพอย่างไส้เทียน สีเทียน หรือน้ำหอมเนี่ยค่ะ
รอไปที่ต่างๆเนี่ยเราคัดสรรแล้วเราก็เลือกใช้ของอย่างดี
ไส้เทียนเนี่ยคัตตอนร้อยนะคะ สีเทียนเนี่ยก็มาจากแหล่งที่เป็นผู้ผลิต
ที่เป็นอันดับหนึ่งที่เขาที่เขาเป็นอันดับหนึ่งในในในในยุโรป
เราคิดว่าเราเป็นคนที่สร้างสรรค์สิ่งสวยสวยงามส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะ
เริ่มต้นจากการส่งออกเทียนหอมไปขายในต่างประเทศทั้งหมด
โดยเฉพาะประเทศเยอรมนีสวิสเตอร์แลนด์และอังกฤษ
เพราะมองเห็นโอกาสที่ประเทศไทยมีชื่อเสียงด้านงานศิลปะ
และงานประดิษฐ์ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ
เริ่มจากการซื้อมาขายไปเมื่อผลตอบรับดี
ตัดสินใจเปิดโรงงานเป็นของตัวเองค่ะ
โดยร้อยละเจ็ดสิบส่งออกต่างประเทศไปยังร้านขายของตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์
และศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัล
ตอนที่พี่เริ่มต้นพี่อยู่เมืองนอก
คือพี่ซื้อมาขายไปเนี่ยพี่อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
แล้วพอเราย้ายกลับมาเมื่อปี สองพันสี่ พอย้ายกลับมาเมืองไทยเนี่ย
เราเริ่มรู้ว่าเอ๊ะ สินค้าที่ลูกค้าสเปคมาเนี่ยบางอย่างที่เราส่งออกไปเนี่ย
ที่การที่ซื้อมาขายไปบางอันเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งคือมันบางบางอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้
เราก็เลยเริ่ม หันมานั่งทำการบ้านแล้วก็พี่ก็เลยเริ่มที่จะทำทำเอง
โดยเลื่อนไปเรียนที่กับทางกทมค่ะ

เราก็ไปเริ่มเรียนไปเริ่มทำพอไปรู้แล้วเราก็กลับมา

แวนด้าสยามมีทีมออกแบบเทียนหอมด้วยค่ะ
ซึ่งจะออกแบบปีละสองคอลเลคชัน
โดยเทียนหอมทุกแบบจะเน้นสไตล์ธรรมชาติ
อย่างรูปดอกไม้จะขายดีที่สุด
รายได้เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ ห้า ล้านบาท
บริษัทแวนด้าสยามค่ะได้เพิ่มลายสินค้า
โดยการออกแบบเทียนในกะลามะพร้าว
เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
อย่างขั้นตอนนี้ค่ะเรียกว่าการเทเทียนลงในกะลามะพร้าว
ซึ่งต่อวันนะคะสามารถผลิตได้ หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ
วัตถุดิบในการทำเทียนหอมตลอด สิบหก ปี
แวนด้าสยามนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด
แต่มีแผนที่อยากหาวัตถุดิบในประเทศมาใช้

ปัญหานี้เดินอย่างไรให้ถูกทาง
ไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ลองดูว่าลูกค้าเนี่ยซื้อของเราเพราะอะไร อาจจะต้องมีการแตกลายสินค้าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการนั้นๆ เช่นทางแวนด้าเองเนี่ยอาจจะมีการ
แบ่งแยกว่าสินค้ากลุ่มพรีเมียม
มาจากนำเข้าจากต่างประเทศเหมือนเดิม

โดยการนำนำใช้นำเครื่องจักรเข้ามาใช้

ถ้าเกิดเราทำแบ่งสินค้าเป็นสองลายอย่างนี้เนี่ย

หันไปเน้นการตลาดทางออนไลน์
โดยผู้บริหารแวนด้าสยามบอกว่า
หัวใจสำคัญในการทำธุรกิจเทียนหอม

และเอาใจใส่ในทุกรายละเอียด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน